เรื่องของการป่วยติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อ

คำนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นักนะคะ
เพราะว่าเป็นโรคที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วค่ะล่าสุดที่จังหวัดพยาวนะคะ
ซึ่งแพทย์ก็ออกมาเตือนว่าไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกนะคะ
เพราะว่าโรคนี้ค่ะจะเกิดขึ้นกับกลุ่มบุคคลที่มีภูมิต้านทานต่ำ
หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดค่ะ
มาดูความคืบหน้าของอาการที่ผู้ป่วยที่จังหวัดพยาวกันก่อนนะคะ
ผู้ป่วยคือนายดวงอมรประสงค์ค่ะ
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพยาวเมื่อ
วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ซึ่งแพทย์หญิงเจียราพรพัฒระนุธาพรผู้อำนวยการโรงพยาบาล
บอกว่าโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอ
และเป็นโรคต่างเช่นเบาหวานแอลกอฮอลลิซึม
หรือว่าโรคมะเร็งที่ต้องรับยาพวกสเตียรอยด์
ส่วนอาการเบื้องต้นนะคะตอนแรกนี่จะเป็นไข้ก่อน
แล้วก็มีรอยแผลเป็นผื่นแดง
จากนั้นผื่นนี้จะคล้ำลงแบบนี้นะคะตามภาพ
ส่วนแนวทางการรักษาต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
ก่อนที่จะผ่าตัดเอาเนื้อที่ตายนี่ออกไป

เนื่องจากเดินทางมารักษาไม่ทันและอายุไม่มากเท่าไหร่
ก็สามารถรักษาให้ปลอดภัยได้แล้วนะคะช่วงนี้
เจ้าหน้าที่เตือนประชาชนอย่าหวาดวิตกจนเกินไป
โดยการเกิดโรคสามารถเกิดขึ้นได้
กับผู้ที่มีภูมิภูมิคุ้มกันอ่อนแอในอัตราหนึ่งแสน ประชากร

สำหรับการ รักษา
อันที่หนึ่งคือการให้ยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมกับเชื้อโรค

นอกจากนั้นอีกวิธีหนึ่งอันนี้สำคัญมากก็คือต้องผ่าตัด
เพราะเนื้อตายเนื้อที่มีเชื้ออยู่มันจะอยู่ข้างใน
ถ้าเราให้แต่ยาปฏิชีวนะไม่มีทางที่จะรักษาโรคนี้ได้

แล้วก็หลังจากที่เราดูแลรักษาแล้ว
ซึ่งคงต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการที่จะทำให้แผลเหล่านี้เนี่ย
เข้าสู่ภาวะที่เป็นแผลที่ดีขึ้นได้
ด้านของนายแพทย์วิชาญปาวันผู้มนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง
และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่นะแต่ก็ไม่ค่อยพบในประเทศไทย
ส่วนใหญ่พบในผู้ประกอบอาชีพธรรมนาครับ
โดยมีการติดเชื้อในช่วงฤดูฝน
ซึ่งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวมีหลายตัว
แต่ที่พบในน้ำเน่าและดินเรียกว่าเชื้อแบคทีเรีย
หากติดเชื้อนี้แล้วดูแลการรักษาแผลอย่างดี
ก็จะไม่เป็นอันตรายแต่หากปล่อยให้แผลเน่า
อาจจะลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดเป็นอันตรายได้นะครับ
สำหรับการป้องกันควรระมัดระวังอย่าให้มีบาดแผลเกิดขึ้น
ป้องกันถูกของมีคมทิ้มแทงเท้า
หากมีบาดแผลควรหลีกเลี่ยงการลุยน้ำ
และทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาดฟอกสบู่แล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อ
มันสังเกตอาการหากมีไข้บวมแล้วก็ปวดแผลมากขึ้น
ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแผลเล็กไม่ไปหาหมอนะฮะจริง
สำหรับอาการเบื้องต้นนอกจากที่บอกไปที่จะต้องสังเกตตัวเองแล้ว
บอกว่าอาการอย่างอื่นก็มีเหมือนกันหลายคนอาจจะยังไม่สงสัยตัวเอง
มีปวดแขนปวดขาบริเวณไหนมากเป็นพิเศษ
รวมทั้งมีผื่นขึ้นบริเวณที่ปวดด้วย

รวมทั้งไปพบว่าเนื้อบางส่วนนี่มีการเน่า
ก็คือลักษณะก็คือมีหนองออกมาบางคนคิดว่าอาจจะเป็นฝี
แต่นี่อาจจะเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อได้นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองแล้วก็สังเกตอาการนะคะ
เขาบอกว่ามักจะมีประวัติได้รับอุบัติเหตุ
ไปเที่ยวทะเล อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน